สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ถ้าถามว่าตอนนี้บ้านคุณฝนตกอยู่หรือเปล่า

เน้นตกบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ

ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองอยู่นะคะ
ปริมาณฝนขยับขึ้นค่ะสูงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ภาคอีสานและภาคกลางฝนค่อยขยับตามมาค่ะ
แต่อุณหภูมิในช่วงกลางวันยังร้อน สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ภาคตะวันออกฝนกลับมาเยอะอีกรอบค่ะ
เสี่ยงเกิดน้ำท่วมน้ำฉับพลันและน้ำป่าได้ค่ะ
ไปดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะฝนขยับขึ้นมาหน่อย
แต่ไม่มากเหมือนอันดามันค่ะที่ฝนค่อนข้างเยอะ

ฝนยังคงทรงแต่ก็จะตกในช่วงเหมือนเดิมนะคะ

เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็ต้องวางแผนกันด้วยนะคะ
เราไปดูภาพของทอนาโดในรัฐมินิโซตาของสหรัฐอเมริกานะคะ
ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของประชาชน
ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือเป็นประเทศที่มีทอร์นาโดเกิดขึ้นมากที่สุดในโลกนะคะ
เฉลี่ยกว่า หนึ่งพัน รอบต่อปีเลยทีเดียว
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ